พนักงานส่งของก็เป็นพลเมืองดีเหมือน กัน โอ้

ช่วยหน่อย

ใช่ครับพี่ โรงพยาบาลที่ไหน

เลยเหรอ สาธุ โอ๊ยอะไรวะเนี่ย

เราก็อยู่กับแม่ก่อนลูก

เราต้องอยู่กับแม่ก่อน

ดูลูก

โอ้โห อันนี้

แล้วพอพนัก

ลอดภัยแล้วนะคะ โอ้เยี่ยม

นะคะ สุดยอดพี่เอ้ย